ภูมิใจนำเสนองานบวชนี้ที่สิงห์บุรี ยังไง
เป็นงานบวชที่จัดพิธีแห่ในธีมบ้านบางรจันทร์
ผมชอบอันนี้มากเลยเขาบอกว่าไพร่พลวางดาบพักรบมาแห่นาค
เพื่อนฝูงเนี่ยนะครับแต่งตัวย้อนยุคนะครับ
หวังจะส่งผลให้แก่วีรชนบ้านบางระจันครับ

ตั้งอยู่ในวัดโพเก้าต้นอำเภอค่ายบางระจันจังหวัดสิงห์บุรีครับ
ในตลาดเนี่ยพ่อค้าแม่ค้าก็จะแต่งตัวย้อนยุคนะครับ
นุ่งโจงกระเบนห่มสบายแบบสมัยชาวบ้านบางรจันทร์เนี่ย
ดังนั้นในงานบวชครั้งนี้พักพวกเพื่อนฝูง
ญาติพี่น้องของนาคพานุพงศ์เนี่ยนะครับ
มาในงานก็เลยมีคนแต่งตัวในยุคสมัยแบบชาวบ้านบางระจันทร์
ในงานเนี่ยนางฟ้ารำหน้าขบวนแห่นุ่งจงกระเบนห่มสบายแบบนี้แหละครับ

นายสมศักดิ์เล่าให้ฟังบอกว่าตั้งใจไว้ว่าครั้งหนึ่งที่จะได้บวชลูกชายนะครับ
ก็จะแต่งตัวแบบนักรบบางรจันทร์นี่แหละ
เพื่อสืบสารประเพณีอันดีงามของบรรพบุรุษครับ
สงกลัวกลัวจงกระเบนหลุดเออ

ตั้งใจไว้ว่าครั้งหนึ่ง ที่จะได้บวชลูกนะครับ
ก็จะแต่งเป็นนักรบบ้านอาจารย์
เพื่อให้ปู่ย่าวีรชน ได้มาร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกันนะครับ

ส่วนของการแต่งกายนั้น

มาร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกัน

ขอน้ำใจเจ้าค่ะ
มาร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกัน

ถ้ามีภาคหน้าผมว่าคุณพ่อได้รับการติดต่อแน่นอน

ลงท้ายขอบน้ำใจครับด้วยนะ ปุ้ยเอาไหมสนใจไหม สนใจ เออ ฮะ